พาไปที่จังหวัดอุทัยธานีกันหน่อยฮะไปดูบรรยากาศที่ลูกศิษย์เนี่ย
เขานำหัวหมูมาไม่ต่ำกว่าสามร้อยหัวเพื่อมาแก้บนกันครับ
คนมาก็เยอะแต่ที่มาแยะจริงคือหัวหมู
โหมาเต็มแน่นสารา เขาบอกว่าไม่ต่ำกว่าสามร้อยหัวเลยนะ
เอามาไว้ตรงนี้สาราวัดห้วยบงหมู่ห้าบ้านห้วยบงตำบลบ้านบึง
อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ถ้าเจอหัวหมูเยอะขนาดนี้ ค่ะ
อะแน่นอนเราต้องนึกถึงเมนูอะไรสักเมนูที่เอามาทานกันได้
อะไรน้องใบตองถ้าถามคุณหน่อยอ่า
ถ้าหัวหมูเนี่ยคุณกินส่วนไหน ใช่ไหม กินหูสิ ใช่
ลาเครื่องเส้นไหว้ก่อนนะคะ เรื่องของเรื่องเนี่ยที่เอามาแก้บน ค่ะ
กิจการงานที่ขอเอาไว้บนบานเอาไว้ไงครับ
และในวันนั้นก็มีจัดพิธีครอบครูด้วยครับ

ก็คือตาบันเทิงรื่นพงศ์นะฮะ
วันนั้นเขามาเป็นเจ้าพิธีครอบครู
แล้วก็เขายังเป็นบุตรของหลวงพ่อปลัง
ซึ่งท่านมรณภาพไปแล้วแต่ร่างกายไม่เน่าเปื่อย

ใส่ลงแก้วเอาไว้นะและนำมาไว้บนสาลา

อันนี้ช่วงที่แบบว่ามากราบไหว้กันนะ

ตาบันเทิงเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะว่าพิธีครอบครูหรือไหว้ครูโขนเนี่ย
ทางพระหลวงพ่อปลั่งเนี่ยท่านเป็นผู้ริเริ่ม
และตัวเขาก็เป็นผู้สืบทอดวิชาฮะ
ก็จะจัดขึ้นในวันพระราชสมดีสัปดาห์ที่สองของเดือนสี่ประจำทุกปี

กำหนดการในการทำพิธีนะฮะต่างก็นำหัวหมูมาแก้บนแบบนี้
อกจากนี้ยังมีการทำบุญเลี้ยงพระในช่วงเช้า
กลางวันและกลางคืนเนี่ยนะฮะจะมีดนตรีแสดงแก้บนอีกด้วย
บรรยากาศแบบว่างานใหญ่เหมือนกันนะ

หัวหมูไม่ต่ำกว่าสามร้อยหัว

ทำไมเขาช้าจัง ยัง

แล้วก็แจกจ่ายให้กับชาว บ้านที่มา ร่วมงานกันด้วยนะคะใช่ ครับ